ข่าวแรงแซงทางโค้งของจริง
ต้องศรีสะเกดนครหลวงโปรโมชั่น

ทุกคนมีโทรศัพท์คงจะได้เห็นเริ่มแชร์กันแล้ว

ก็นี่สิแต่ปัญหามันก็คือว่า
มันเพิ่งผ่านไปสักประมาณสองเดือนนะคุณชนะ
ที่ได้เลิกรากับทางน้องเก๋พัชรีวัลกัณหาอดีตแฟนสาวเนี่ย
ครับตอนนี้ก็มีภาพออกมา
เป็นพิธีมั่นแบบเรียบง่ายที่จังหวัดชุมพร
กับหญิงสาวหน้าตาคมเข้มเลยเนี่ย
มีสักขีพยานด้วยนะครับ สี่ถึงห้า คน
เรื่องนี้ก็ความเป็นมาเป็นอย่างไร

ดังนั้นต้องคุยกับทางนครหลวงโปรโมชั่นนะครับ

เสียหุยนะครับคุณสุรชาติพิสิทธิวินันอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับ

เรื่องของศรีสะเกดนะครับ
ทราบมาก่อนไหมครับว่าแหลมจะลาไปเพื่อทำพิธีมั่นกับแฟนครับ
แล้วก็จะจะกลับมาเข้าค่ายเพื่อเตรียมตัวป้องกันแชมป์ ในไฟต์ต่อไปในเดือนตุลาคมนะครับ ครับ
ซึ่งเป็นปกติที่เรา นักมวยทุกคนต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วครับไม่เพียงแต่ศรีสะเกษคนเดียว
แล้วหลังจาก มีภาพ นี้ออกมา ครับแต่ว่า ไอ้เรื่องแต่ว่า
เขาก็บอกว่าผมก็ถามว่าลาจะไปไหน เขาบอกว่าเออก็จะไปเที่ยวบ้านแฟน อืม
เขาบอกให้กลับมาก็ มาซ้อม เริ่มซ้อม เต็มที่ได้แล้วเพราะว่า

งั้นผมขออนุญาตแทรกนิดนึงตอนที่เสีย
เขาบอกเสียว่าจะไปที่ชุมพรเสียไม่เอกใจเลยครับว่าเอ๊ะ
โอเคถ้าพูดถึงคนเดิมคือภาคอีสาน

ก่อนหน้านั้นประมาณสักสองอาทิตย์
ผมพาศรีสะเกษไปตรวจร่างกาย

ครับ ตรวจร่างกายผมผมก็พาไป

แล้วก็ถามว่าเออเป็นไงมี
ตอนนี้มีแฟนยังอะไรอย่างนี้

ก็คบหาดูใจกันอยู่

เป็นคนที่ไหนล่ะเขาบอก อ่าครับ

แล้วผมก็บอกอ่าถ้ามีอะไรคืบหน้าก็

แบบนี้พอมีภาพแบบนี้ออกมามีข่าวแบบนี้ออกมา

ตั้งแต่มีข่าวมาเนี่ยโทรศัพท์

คือหลายคนเข้าใจแบบนี้ไปแล้วว่า

แล้วแล้วดันมีพิธีมั่นกับแฟนสาวคนใหม่ซึ่งระยะเวลาจริงความรักเป็นไปได้หมด
อ๋อไม่ครับผมถามเขาแล้ว
นั้นผมถามระหว่างที่ผมที่เล่าให้ฟังเนี่ยผมไป

ผมถามว่าคบกันนานยัง

ก็แสดงว่าเรื่องของระเบียบวินัยไม่มีผล
เพราะว่าผมก็ไปที่ค่ายมาก็เห็นว่าซ้อมปกติเหมือนเดิมนะครับ

ต่อจากนี้ก็คงจะเตรียมเข้าค่ายมาฝึกซ้อมต่อ
เพราะฉะนั้น ตอนนี้ก็ก็ก็คงเข้าค่ายเนี่ยวันจันทร์ก็เริ่มซ้อมปกติครับ ครับ
แล้วก็ต้องซ้อมไม่ได้ปกติคือต้องซ้อมเร่งเต็มที่แล้ว
เพราะเหลือเวลาสองเดือนมัน ครับมันมันไม่เยอะสำหรับการป้องกันแชมป์โลก
เสียหุยครับไหนก็ยังไม่ได้คุยกับเจ้าแหลมเนาะ
เผื่อว่าเจ้าแหลมดูทีวีอยู่มีอะไร จะฝากมีอะไรจะฝากถึงเจ้าแหลมไหมครับครับ ยังไม่ได้คุยครับ

ก็จริงแล้วมันเป็นสิทธิส่วนบุคคล
แล้วเขาเขาก็เป็นผู้ใหญ่ พอแล้วนะครับอืม ครับ
เขาเป็นผู้ใหญ่พอแล้วก็เป็นสิทธิของเขา
จริงแล้วเรื่องส่วนตัวเนี่ยนักมวยทุกคนเนี่ย
ในค่ายเนี่ยผมก็ไม่เคยไปยุ่งนะครับ
ไม่เคยยุ่งเราเพียงแต่ว่าก็ให้ดูผู้หญิงที่ดีที่เหมาะสมเท่านั้นเองนะครับนะ
ก็คืออยากให้กระทบกับการซ้อมว่างั้นเถอะ
เพราะหน้าที่ก็คือเป็นนักกีฬานะครับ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

ถือว่าได้ความชัดเจนในระดับหนึ่ง
คืออยากถามมากกว่านั้นแต่สิ่งที่เสียพูดเนี่ยคือถูกต้อง
เป็นเรื่องส่วนตัวของเขาแล้วไม่ว่าที่จะตัดสินใจมั่น
หรือยังไงหรือจะแต่งหลังจากนี้อันนั้นเป็นเรื่องส่วนตัว
ขออย่างเดียวคือมาซ้อมตรงเวลา
ป้องกันแชมป์โลกเป็นแชมป์ให้คนไทยชื่นใจพอ